เรื่องของข่าวดังตอนนี้นะคะ
วันที่ผ่านมามีภาพภาพหนึ่งเผยแพร่ออกมา
โดยระบุว่าชื่อน้องสากุระ
น้องสกุระเราก็อ่านดูเอ๊ะใครชื่อไม่คุ้น

ทีนี้เขาบอกอยากจะให้ย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อย
ตอนนั้นชื่อว่าน้องเคอีโงะ
จำได้หรือยัง อ่า แล้ว จำได้แล้ว

ก็คือเด็กผู้ชายนะคะที่เป็นลูกครึ่งไทยกับญี่ปุ่น

เรียนอยู่ที่ใช่ค่ะเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกนะคะ

ภาพนี้เป็นภาพของน้องเขาตอนนี้

จริงนี่คือเคอีโงซาโตะ
ตอนนั้นตัวเล็กผิวค้ำ

อันนี้ภาพปี ห้าสอง แล้วก็ภาพ อันนี้before
อันนี้คือช่วงเวลาที่เขาได้พบพ่อตอนปี สองพันห้าร้อย

แต่ว่าน่าคล้ายกันนะคะ คล้าย

คือตอนโตมาเขาก็ยังคล้ายคุณพ่ออยู่
เคอิโงะซาโตะ
ย้อนกลับไปดูภาพตอนที่เดินจูงมือกับคุณพ่อนะคะ
และนี่คือภาพตอนที่โชว์โชว์รูปคุณพ่อ
เขาบอกมีภาพนี้ภาพเดียวเป็นภาพของคุณพ่อ
ตอนนั้นเกิดขึ้นที่วัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตร

ทีนี้หลังจากนั้นอีกหลายปีมีภาพนี้ออกมา
เคอิโงะอยู่ในชุดเชียร์ลีดเดอร์
และก็เป็นที่สนใจของสังคมทั่วไป

แต่ภาพนี้เป็นภาพตอนที่เขาประกวด
ประกวดดาวเทียม

เขาจะมีดาวเดือนแล้วก็ดาวเทียม
มหาวิทยาลัยคุณใช่ไหม ใช่ใช่

ก็เป็นลักษณะของสาวประเภทสองอะไรอย่างนี้
ก็เป็นดาวเทียมแล้วก็เป็นลักษณะของคนน่ารัก
ดาวมีแล้วเดือนมีแล้วอันนี้เป็นดาวเทียมไงคะ

ล่าสุดก็โลกออนไลน์เขาก็ฮือฮากันนะคะ
เพราะว่าเพจของมหาวิทยาลัย
เพจของคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร
ได้โพสต์ภาพเคอีโงะ
ล่าสุดในชุดนักศึกษาของมหาวิทยาลัย
นิสิตนะคะเป็นนิสิตนะคะไม่ใช่นักศึกษานะคะ

พร้อมกับข้อความที่ระบุว่า
จากเด็กน้อยตามหาพ่อที่วัดท่าหลวงในวันนั้น
สู่ความเจิดจรัสในรั้วมหาวิทยาลัยในวันนี้
ตอนนี้นะน้องเรียนแล้วนะคะ
สาขาอนามัยชุมชน
จบแล้วได้ช่วยเหลือชุมชนแน่นอน
เลือกเรียนดีนะคะแล้วน้องเขาก็เก่งนะ

ไม่ค่ะแค่ได้สิทธิ์ก่อนที่จะมีการสอบครั้งใหญ่
สอบโคต้าแต่น้องเปลี่ยนไปเยอะมาก โคต้าสอบตรง
พอโตมาแล้วหน้าตาเหมือนคุณพ่อสมัยหนุ่มเลย
เก้าปีผ่านไปตั้งแต่ปีห้าสองมาถึงปีหก
วัยเหมือนโกหกแล้วน้องก็เปลี่ยนไปเยอะนะ

ตอนนี้ที่บอกว่ามีการประกวดดาวเทียมของคณะสาธารณสุขศาสตร์
ยังไม่มีการประกาศผลออกมานะ
ว่าน้องได้เป็นดาวเทียมหรือเปล่าอยู่ในช่วงของการโหวต
ใครที่ดูอยู่ตอนนี้และเป็นนิสิต
โหวตให้หน่อยโหวตได้จนถึง สิบเก้า สิงหาคม

คือเขาชอบสไตล์แบบนี้
มาตั้งแต่อายุเก้าขวบแล้ว

คือมีลักษณะแบบตุ้งติ้งนิดหน่อย
แต่เขาบอกว่าเขายืนยันว่า

สังคมก็พอนะใช่ค่ะ
ตอนแรกอาจจะกลัวคุณพ่อแบบว่าหรือเปล่าไงหรือเปล่าก็เลยแบบ
ไม่กล้าที่จะเปิดเผยนะฮะ

ขอให้ได้เป็นดาวเทียมดาวเทียมดาวเทียมนะฮะ